เรามาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อน
ผู้โดยสารที่นั่งรถทัวร์สายขนส่งสายใต้ไปนครศรีธรรมราช
เมื่อคืนนี้นั่งใจตุ้มต่อมอยู่บนรถ
เพราะลักษณะของรถมันขับสายไปสายมา
กระทั่งผู้โดยสารบางคนตัดสินใจเลย
ลงไปบอกพนักงานขับรถเลยบอกว่า
เธอถ้าเหนื่อยนักก็พักก่อนไหม
กลัวว่าจะหลับในกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุ
แต่พนักงานขับรถก็ยังคงฝืนขับต่อ
และสุดท้ายเป็นอย่างที่เห็นในภาพแล้วครับ
เกิดอุบัติเหตุขึ้นกลางทางที่ประจวบคิริขัน
นี่แหละฮะทำให้ผู้โดยสารกว่า สามสิบ ชีวิตในรถคุณ
เกือบจะหวิดบาดเจ็บเกือบจะตายกันหมดทั้งรถนะฮะ
แต่โชคดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครเสียชีวิต
แต่มีผู้โดยสารบางท่านได้รับบาดเจ็บนะครับ
ที่เกิดเหตุเกิดขึ้นบริเวณร่องกลางถนน
บนถนนเพชรเกษมหลักกิโลเมตรที่สามสิบแปด
บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันปตทขาล่องใต้
พื้นที่หมู่สี่ตำบลร่อนทองอำเภอบางสะพาน

เจ้าหน้าที่ก็รับแจ้งเหตุกลางดึกกลางดื่นแล้วฮะตำรวจสพบางสะพาน
พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้าพื้นที่
ไปตรวจสอบพบรถทัวร์โดยสารสาธารณะยี่ห้อวอนโว
สีขาวน้ำเงินของบริษัทนครศรีราชาทัวร์
หมายเลขทะเบียนนะครับ หนึ่งห้าแปดหนึ่งสามสอง กรุงเทพนคร
เสียหลักตะแคงอยู่ร่องกลางถนน
มีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บส่วนใหญ่นั้นมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
ก็มีนายสุวนินบุญจันทร์ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่มีบาดแผลฉีกขาดที่ศีรษะแล้วก็บาดแผลฉีกขาดที่แขนขวา

อายุยี่สิบเก้าปีชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช

เจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลบางสะพานนะครับ

มีนายปรีชาจันสิงหอนอายุหกสิบแปดปี
ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นผู้ขับขี่ครับ
ก็รับผู้โดยสารจากสถานีขนส่งสายใต้ใหม่
เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของเมื่อวานนี้
แล้วก็มุ่งหน้าไปปลายทางอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
มีผู้โดยสารพร้อมกับพนักงานบริการ
เดินทางมากับรถทัวร์คันนี้ สามสิบ คน
จากการสอบถามผู้โดยสารนะ
ผู้โดยสารนะครับก็ให้การบอกว่า
ขณะที่นั่งรถทัวร์คันนี้มาเกือบตลอดทาง
และใกล้จะมาถึงจุดที่เกิดอุบัติเหตุ

คล้ายกับคนขับมีอาการหลับในหรือเปล่า
ก็เลยมีผู้โดยสารลงมาเตือน
ให้นายปรีชาซึ่งเป็นคนขับรถทัวร์
บอกว่าถ้าเหนื่อยนักถ้าง่วงนัก
หลับก่อนไหมพักก่อนไหมจอดปั๊มก่อนไหม
คือไม่ต้องห่วงว่าจะไปช้าหรอก
ผู้โดยสารทุกคนเห็นด้วยถ้าเพื่อความปลอดภัย
แต่คนขับรถทัวร์คันนี้ไม่พักครับ
ไม่พักแล้วก็ไม่ได้จอด
จนกระทั่งมาประสบอุบัติเหตุครั้งนี้

เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ

ต้องเป็นผู้รับผิดชอบต่อชีวิตของผู้โดยสาร